มีอุบัติเหตุบนท้องถนนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะให้คุณผู้ชมไปดูภาพนะคะ
คือภาพน่าตกใจเป็นกระบะบรรทุกส้มคือเสียหลักหงายท้องเลยล้อชี้ฟ้า
แล้วมีคนติดอยู่ข้างใต้บาดเจ็บอยู่คนนึง
พลเมืองดีและชาวบ้านแถวนั้นพยายามจะไปช่วยค่ะ
เอาคนก่อนเอาคนก่อน

นี่ค่ะเอาคนออกก่อนเอาคนออกก่อนเพราะมีคนติดอยู่นะคะโดนรถทับอยู่อะค่ะ
ชาวบ้านก็ไปช่วยกัน นี่นะคะ เหตุการณ์ที่เชียงใหม่นะคะ มีผู้ชายคนนึงอะค่ะถูกกระบะทับติดอยู่ใต้ซากกระบะ ได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วก็มีผู้หญิงเฝ้าอยู่ข้างรถส่งเสียงร้องนะคะ ร้องด้วยความเป็นห่วง
โอ้โหชาวบ้านน่ารักมากนะคะเขาช่วยกันยกกระบะค่ะเนี่ยเนี่ยดันยกขึ้นไป โอ้โหนี่นี่นำร่างคนเจ็บออกมาได้
โอ้โหดึงคนเจ็บที่ติดอยู่ออกมาได้ขอบคุณน้ำใจชาวบ้านและพลเมืองดีทุกท่านจริง
วินาทีชีวิตเลยนะฮะ